หนุ่มธาตุยาคลุ้มคลั่งอารวาสฟาดญาติสาดน้ำใส่ยาย
ติดตามได้ในคู่กัดสะบัดข่าว

มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

เพราะเป็นประเด็นในโซเชียลอย่างมาก
หลายคนดูแล้วดูอีกดูซ้ำด้วย
ผมเนี่ยเป็นใครและผมเนี่ยรู้จักกับใคร
นี่ได้ยินแบบนี้คุณผู้ชมน่าจะคุ้นแล้ว

จริงกรณีที่นาวากาศเอกนะครับ
ออกอาการกรากลักษณะเหมือนมึนเมานั่นแหละ
อ้างนู่นอ้างนี่อ้างรู้จักคนนั้นคนนี้
บอกว่าตัวเองใหญ่ครับประเทศ

แต่จะให้ดูคลิปหนึ่งซึ่งเป็นคลิปล่าสุด
ที่มาโชว์กลางอยู่ที่แถวญาติเอกมัย

ค่ะ
กูเป็นองครักษ์มาสิบแปดปี
กูไปรอโรงรักมาสิบแปดปี
จักกูดี
เลย จะได้

รู้จักกูดี

วะ มึงเป็น

คงไม่ต้องขอพูดต่อในเรื่องของสิ่งที่เขาพูดในคลิปแล้วกันแต่
ที่สัตหีบที่เป็นข่าวในช่วงแรกไงครับ
แล้วตามที่เห็นในคลิปนะครับมีการกล่าวอ้างถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ
มากมายหลายคนซึ่งมีหนึ่งในนั้นก็คือ
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐหักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ภายหลังเนี่ยบิ๊กโจ๊กท่านก็มาบอกว่าท่านไม่รู้จัก

อะเนี่ยฮะโอ้โหอ้างไปหลายคนเลยแต่พฤติกรรมเนี่ยคือ ใหญ่มากใหญ่ครับประเทศว่าอย่างนั้น
สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สองแต่ตั้งแต่หลายคนที่ดูคลิปแรกไปตั้งคำถามในใจอย่างแรกเลย

เดี๋ยวเราย้ำกันอีกสักครั้งนะคะนี่เป็นทหารจากกองทัพเรือค่ะ
ชื่อจริงนาวาเอกอลงกรปลอดดีหรือเสต่อเป็นผู้อำนวยการกองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบ

ล่าสุดเองกองทัพเรือค่ะได้ออกคำสั่งให้เข้ารับการทำรงวินัยสิบสี่วัน
และตั้งคณะกรรมการพิจารณาความผิดร้ายแรงและลงโทษทางวินัย
คือต้องบอกไว้ก่อนนะนี่เป็นพฤติกรรมส่วนตัวนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับองค์กรเขา
แต่สิ่งที่ต้องทำการทำรงวินัยเนี่ยเพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีของทหาร
ใช่ และทีนี้นอกจากนาวาเอกอลงกรเนี่ยนะคะ ต้องถูกทำรงวินัย สิบสี่ วันแล้ว อืม
เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้บังคับบัญชาคุณอ่าสองระดับด้วยกันนาวาเอกของนาวาเอกอลงกรเนี่ยนะคะ
ก็คือพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการกองทัพเรือ
และพลเรือโทนรพลเกิดนาคผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ
เข้ารับการทำรงวินัยเพื่อแสดงความรับผิดชอบด้วยเช่นกัน
โดยผบทรจะทำรงวินัยสามวันส่วนผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบทำรงวินัยเจ็ดวันค่ะคุณ
คือหลายคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ในทางสายทหารก็อาจจะรู้เรื่องการทำลงวินัยเป็นยังไงนะครับ
คือผมเองก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในยูทูปของช่องวาสนานาน่วมนะครับ
เขาเนี่ยเป็นนักข่าวสายทหารชื่อดังก็ได้ออกมาอธิบายนะครับในเรื่องการทำรงวินัยของทหารเอาไว้ว่า
การทำรงวินัยระดับนายทหารมีทั้งโกนผมเดินเวรทำท่าฝึกปฏิบัติต่างๆออกกำลังกายแบกเป้สนามลากสิ่งของงานโยธารวมถึงการกักบริเวณครับ
นี่คือการทำรงวินัยนะคะเบื้องต้นเป็นแบบนี้ค่ะ ใช่ครับ
เดี๋ยวเรื่องของการที่แบบว่าจะตรวจสอบเรื่องของพฤติกรรมต่างเดี๋ยวติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะดูแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
แล้วตอนนี้มีสองคลิปแล้วนะ คุณผู้ชมค่ะเรื่องของยาเสพติดเนี่ยไม่ดีต่อใครทั้งนั้น
ผู้ชายคนนี้นะคะอายุก็มากแล้วนะไม่ใช่วัยรุ่นนะคะติดยาเสพติดและพอติดยาเสพติดคลุ้มคลั่งค่ะ
เวลาอยากยานี่ยิ่งคลุ้มคลั่งหนักเลยนะคะทำร้ายแม่ตัวเองทำร้ายหลานชายของตัวเอง
ญาติที่อยู่ต่างประเทศถึงขั้นต้องส่งคลิปมาร้องเรียนนะคะ
ของกูกูไม่มีตังค์ซื้อเอามาคืนกู สามสองแล้วนะ กูไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวเขามา
ขนมไม่มีอะ สาดกูหมด งั้นขนมขนมกูจะสาดให้หมดเลย เอาของกูมาคืน ไอ้ไหนที่เป็นของกูเอามาคืน กูชาร์จไว้อะหายไปได้ไงวะ ใครเอากูไปเอามาคืน มึงขอโทษกูจะทำมึงไหม
ขอโทษจบ คุยดิ ขอโทษ เมื่อกี้มึงดู

ทำไมถึงด่าไง ด่าว่าอะไร ด่ากูทำไม มึงด่าพ่ออย่างน่ะ มึงด่ากูหนีลูก อ้าว ด่าตอนไหนพ่อ

เฮ้ยมันต่อยมึงแล้วมึงก็ทำมันทำ

คลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปที่จะเห็นว่าผู้หญิงสูงอายุเดินอยู่ข้างล่างค่ะ
แม่เขานะอายุแปดสิบแล้วนะคะ
แล้วทำอย่างนี้เนี่ยนะ เอาน้ำไปสาดแม่ตัวเอง
ในขณะที่ทำขนมอยู่อะค่ะ
และคลิปที่สองก็คือไปชกต่อยหลานตัวเอง
จะเห็นว่าในคลิปหลานขอโทษแล้ว

เมา เมา เนี่ยครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปยังที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับ
มีการร้องเรียนอยู่ในตำบลบางรักใหญ่
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
ไปเจอกับนายตังนามสมมุติอายุสิบแปด
คนที่ถูกต่อยในคลิปแหละคุณสุภาษารา
เขาก็เล่านะครับว่าคนที่ทำร้ายเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นลุง
ชื่อลุงอ้นอารวาสแบบนี้
ทำลายรถเข็นใส่ขนมของยายที่ยายจะเอาไปเข็นขายของนะคุณสุภัสราครับ
แล้วสาดน้ำใส่อีก สาดน้ำใส่ขนมที่จะเอาไปขายสาดใส่ยาย

ขณะที่กำลังทำขนมเท่านั้นไม่พอนะทำไปด้วยตะโกนด่าไปด้วยคุณ
แล้วตัวหลานเองยังบอกอีกนะว่าเวลาลุงไม่ได้เสพยาจะมีอาการแบบนี้
คือคลุ้มคลั่งอะโวยวายอะครับจนไม่มีใครเนี่ยกล้ายุ่ง
ทำร้ายนะครับทั้งทุบตี
ไปก็เยอะหลายครั้งเลยแหละแล้วเคยแจ้งความไปที่สภบางบัวทอง
ตำรวจก็มานะแล้วก็ควบคุมตัวไปแล้วแต่สุดท้ายก็ปล่อยคืนกลับมา
จนเมื่อคืนนะฮะตัวหลานบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่กล้าอยู่คนเดียวแล้ว
ต้องให้รุ่นพี่ให้เพื่อนมาอยู่ด้วย อยู่คนเดียวเกิดมีอะไรขึ้นมาอืม
โอ้โหเขาก็กลัวใช่ไหมโอ้โหอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะให้คุณตำรวจเนี่ย
จัดการเรื่องนี้อีกครั้งแบบเอาให้เด็ดขาดเลย
จะได้ไม่อารวาสแบบนี้อีกครับ เออไม่ได้เข้าไปแล้วกลับออกมาอีกแบบนี้นะคะ
ส่วนน้องสาวซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเขาก็บอกว่าช่วงนั้นที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
เป็นคนหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายไว้เองนะแล้วก็ส่งให้แม่ซึ่งอยู่ต่างประเทศ
แม่ก็เลยเป็นคนตัดสินใจส่งคลิปนี้ให้กับนักข่าวเองค่ะว่าให้ไปจัดการหน่อยนะคะ
ก็เลยฝากถึงคุณตำรวจแล้วกันนะคะช่วยครอบครัวนี้หน่อยค่ะ
มาดูที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับที่ให้ดูเนี่ยไม่อยากให้ดูเรื่องของพฤติกรรมรุนแรงนะ
แต่อยากให้ดูเพราะเด็กเหล่านี้มันยิ่งกว่าความเป็นวัยรุ่นเพราะเป็นเด็กตัวเล็ก
พฤติกรรมที่แสดงออกมาเห็นแล้วน่าเป็นห่วงครับ
อะเนี่ยครับไอ้เหตุการณ์อย่างนี้ดูแล้วเนี่ยก็เป็นเด็กถูกไหม
คือถ้ามองเผินเด็กเขาเล่นกันหรือเปล่าแต่มากันเยอะ
แล้วลักษณะเนี่ยนะฮะอ่านี่มีเอาอะไรเนี่ย
เหล็กเหรอ มาฟาดกันอย่างเงี้ยประกาย ไฟขึ้นเลยเอาเห็นไหม ล่ะ ผมว่ามันเริ่มรุนแรงแล้วนะ เหล็กตัวตีกันอา อ๋อ
แล้วมีพลุอะลักษณะนี้นี่จุดไฟจุดไฟเนี่ย มีจุดฟงจุดไฟแบบเนี้ย
เครื่องใส่กันแล้วแบ่งกันเป็นสองฝ่ายเอาพูดตรงเหมือนมาไล่ทำร้ายกันอะ
คือแบบนี้เราก็ต้องช่วยกันดูแลนะแล้วก็อธิบายให้เด็กฟังว่า
แต่ก็ยังต้องอยากจะฝากไปยังผู้ปกครองให้ช่วยกันดูแล
แต่ผมก็ไม่อยากจะแบบไปเข้าข้างในลักษณะว่า

คอมเมนต์คลิปนี้ว่ามันเป็นการเรียนแบบหนังหรือเปล่า
เพราะจริงในหนังถ้าดูจนจบ
คุณจะเข้าใจว่าเขามีสอนในเรื่องของสิ่งที่ถ้าทำไม่ดี

เอออย่าไปบอกว่าเออเรียนแบบนงเรียนแบบหนัง
คือมันอยู่ที่ตัวคนด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นมีโอกาสช่วยกันสอน
คนแถวบ้านเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่แจ้งตำรวจนะ
แจ้งตำรวจแต่พอเวลาตำรวจมาเด็กก็วิ่งหนี

บอกเขาตั้งแต่ตอนนี้ตอนที่ยังเด็กเนี่ยอย่างที่ดูเนี่ย
ผมว่าอายุเนี่ยประมาณสิบกว่าขวบเท่านั้นเองเผลอไม่ถึง
สิบห้า ใช่ไหมค่อยๆสอนเขาตอนนี้ยังมีโอกาสเปลี่ยนได้ สิบสามสิบสี่อะประมาณเนี้ย ใช่ค่ะ
อะ เรื่องของเรื่องไปดูกันที่ ข่าวของการโหวต ใช่
ที่สุดในใจคุณมาแล้วนี่ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมนะคะจากทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ที่สุดในใจคุณแล้วก็ยังเป็นโอกาสที่คุณผู้ชมจะได้ลุ้นรับของรางวัลรวมมูลค่ากว่าสี่แสนบาทอีกด้วยคุณ
เอาเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับรีบไปโหวตกันนะครับเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของคุณกันได้
หาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่อย่าลืมนะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง เจ็ด มกราคม หกห้า เท่านั้นนะคะ
และโครงการใหญ่ปิดท้ายปีจากทางไทยรัฐทีวีแบบนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี สิบสาม ท่านเลยค่ะ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ
อมไพรน้ำมันเมล็ดกัญชงพลัส
ขอบคุณด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยนะครับ
ไปดูเรื่องต่อไปกันฮะเรื่องนี้บอกเลยนะ
ใครที่อยากจะดูหนังเชิญเลย

ไปดูสิไปดูกับผีไปไหม
ว่าแต่ทำไมต้องมาฉายหนังให้ผีดู
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มามากวักมากวักมากวักมา เอาจังหวะไหนเอา

เรียกมาเพื่อจะมาดูหนังด้วยกัน

หนังที่นี่เขาดูฟรี
เพราะเขาฉายหนังให้ผีดู

เตรียมจะฉายหนังให้ผีดู

แกมาคนเดียวเหรอ

ฉายหนังให้ผีดูที่กลางป่าช้าบริเวณสุสาน
มูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยในพื้นที่บ้านเกาะลอย
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี จัดไปแล้ว เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ค่ะ อืม

โอ้ยคุณอยากไปดูอีกไหมล่ะเขาก็มีฉายทั่วไปแหละเอาจริงๆเอางี้ที่สุสานแห่งนี้มีบรรพบุรุษของคนไทยเชื้อสายจีนและก็ศพไร้ญาติ
อยู่ที่นี่หลายร้อยศพเลยนะนี่ครับนายเกียรติพงศ์กองทองคนฉายหนังนี่แหละ
เขาบอกว่ามีคนมาว่าจ้างนะคนที่ว่างจ้างนะเป็นนักธุรกิจเขาประสบความสำเร็จตามที่บนบานเอาไว้
จึงเลยทำการว่าจ้างให้มาฉายหนังกลางแปลงให้ผีดู นี่เป็นซีซั่นที่สี่แล้วนะ
คือสี่ปีติดต่อกันแล้วคุณสุภัสรา เขาทำการนำรถฉายหนังเนี่ยไปจอดรอไว้เลยตั้งแต่ช่วงเย็น
รอแค่ดวงอาทิตย์มันรับขอบฟ้าก็จะทำการฉายหนังทันที
เอาเอาได้ถามเพิ่มเติมด้วยคุณเกียรติพงศ์ได้บอกว่าก่อนจะเริ่มฉายหนัง
นักธุรกิจผู้ว่าจ้างเขาก็มาทำพิธีขอขมาและเชิญดวงวิญญาณอากงอาม่าและผีระญาติให้มาดูหนังนะ
ส่วนภาพยนตร์ที่เอามาฉายก็มีสามเรื่องค่ะบูสงครามตลกเอาให้ครบทั้งคืนแบบมาราธอน
นอกจากให้ผีดูแล้วนะคะเขาบอกว่าคนดูแลสุสานก็มานั่งดูอยู่ด้วยนี่ อ๋อมี
มีคนมานั่งดูนะ ใช่พ่อค้าพ่อค้าแถวนั้นพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็มาดูด้วย
แต่ไม่ได้เอาของมาขายนะคะเพราะถ้าคุณเอาของมาขายแล้วมีคนออกมาซื้อแล้วก็ท่วมเลยล่ะค่ะ
นั่นน่ะสิ ไม่กล้าไปดูหรอกบอกตรงกลัวได้เพื่อน เพื่อนที่ไม่ใช่คน มานั่งดูด้วย
คุณผู้ชมครับไปสนุกสนานกับเด็กกันบ้างติดตามเลยในช่วงของสบัด

สบัดข่าว ไม่ต้องมาพูดเลย เอานะ ขอโทษละกัน ไม่เอา อย่ามาพูดแบบนี้
เออนิดเดียวขอโทษขอโทษแล้วไงไม่มีใครทักเลยเหรอ
เอาจริงนะจริงนะคุณไม่ได้ไม่ได้กินยามาใช่ไหมขาดอีกแล้วใช่ไหม
กินแต่ลืมเขย่า เอายังไงอะ
มันเป็นเรื่องของน้องคนนึงค่ะเขางอนอะไรกันก็ไม่รู้

โอ้โหเอานะวิธีการง้อนะผู้ชายนะ
เดินไปข้างหน้าเธอเธอ
หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา
นี่หมุนรอบหนึ่ง แล้วเป็นอย่างนี้จริง
งอนเรื่องอะไรกันอะลูกเอ้ยแย่งขนมกันกินหรือเปล่า

งอนง้อกันแบบเด็กก็จะประมาณนี้
แบบเด็กก็แบบนี้แหละแต่ผู้ใหญ่ก็จะอีกแบบนึง
เวลาถามว่าเป็นอะไรเปล่าไม่ได้เป็น

อันนี้คือเป็น แต่เล่าให้ฟังนะอันนี้ไม่ได้ว่าไปหมายถึงใครนะ
อย่าไปคิดนะเล่าให้ฟังเฉย

เด็กเขามองว่าช่วงนี้อากาศหนาว

ก็เลยต้องแบ่งปันความอบอุ่นครับ
โอ้ยหนูเอ้ยน่ารักจริงเลย
เห็นหมามันแบบว่าขนน้อยอะเนาะ ก็เลยเอาผ้าห่มไปห่ม

ขนมันน้อยผมพูดยังไงผิดอะ

แล้วนอนอยู่ตรงลักษณะเป็นคอนกรีตเย็นหลังอีก
ผมไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นขี้เลือน

น้องอบอ้อมอารีจริงน่ารักมาก

เอาทีนี้มาดูกันบ้างนะคะ

โอ้โห

โอ้โห เราเนี่ยนะจะไม่หลงรักน้องเขาได้ยังไง

เอาเป็นว่าหนูได้กินจริงหรือยังลูกเหมือนไม่ได้กินนะแต่แม่ถามอร่อยไหมตอบอร่อย
อะไร คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปไปดูสะพ้ายคนนี้
โอ้โหเรื่องราวมันคลาสสิกราวกับหนังไทย
ดูดูท่าทางเป็นแบบนี้สรุปเรื่องราวจะจบอย่างไร
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
มาดูเรื่องราวของสะพ้ายท่านหนึ่งแหมเหตุการณ์ยะกะในละครไทย
เหมือนจริง ตอนกำลังจะทำอาหารให้พ่อผัวแม่ผัวทาน
เป็นแบบนี้หรือเปล่าไปดูฮะ ค่ะ
ทำอะไรกินวันนี้
ฉันจะทำกับข้าวให้พ่อปู่แม่ย่ากิน รับรอง มร
ดกทั้งหมด จะต้องเป็นของฉันภายในวันนี้
เอามาแล้วครับพ่อ ไม่เป็นไรครับ
หนูจะใส่เนี่ย พ่อมาแล้วพี่ปิ๊บพ่อมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณคะมีอะไรสิงก็อยู่หรือเปล่า คะฌาปนกิจวันนี้
ไม่ใช่ว่าเป็นร่างทรง อ๋อเหรอ
นี่เขากำลังตีบทแตกนางร้าย

มรดกทุกอย่างของบ้านหลังนี้จะต้องเป็นของฉัน
พ่อผัวแม่ผัวจะต้องตายตายในวันนี้เลย
นี่เห็นไหมแค่เห็นก็หน้าตบแล้วเห็นไหม
รู้สึกอยากจะตบเขาขึ้นมาเลยเห็นไหม โอ้ใจเย็น
เอาละครับปิดท้ายกันด้วยภาพของน้องแมว
น่ารักจริงเห็นเขานอนก็อยากจะไปนอนกับเขาด้วย
รายการต่อไปรออยู่ข่าวเย็นไทยรัฐต้องลา กันไปแล้วสวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ